คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเยือนที่จังหวัดชนบุรีหลายต่อหลายครั้งนะคะ

เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดหอพระพุทธศิหิงองค์จำลอง
พระพุทธรูปประจำเมืองที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวจังหวัดชลบุรีค่ะ
โดยทรงมีพระกระแสรับสั่งให้ยึดถือว่า
หอพระแห่งนี้เป็นหลักเมืองของเมืองชนบุรี

พระพุทธศรีหิงสร้างด้วยเนื้อเงินบริสุทธิ์เป็นองค์แรก

จำลองแบบขึ้นจากพระพุทธศรีหิง
ที่ประดิษฐานอยู่ณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์
ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
ห้าสิบสาม กิโลกรัม ฐานพระเป็นทองสำริดหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
ด้วยพุทธลักษณะที่งดงามตามแบบศิลปะลังกา
ดึงดูดศรัทธาจากผู้ที่พบเห็น
และยังเป็นพุทธานุสรณ์สำคัญให้ลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดหอพระพุทธสิหิงค์
พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชลบุรี

การจัดสร้างพระพุทธศรีหิงจังหวัดชนบุรี

นายแสวงรุจิรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น
เล็งเห็นว่าการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของจังหวัด

ยังไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนสักการะบูชา
หารือร่วมกับคณะกรรมการจัดงานที่เกี่ยวข้อง

ควรจัดสร้างพระพุทธศรีหิงองค์จำลอง
เพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำเมือง
จึงได้ทำหนังสือขออนุญาตไปที่กรมศิลปากร

แต่กรมศิลปากรได้ทักท้วงว่า
ไม่ควรสร้างจำลองเท่าขนาดองค์จริง
ต่อมาในสมัยของนายนาฏมนตะเสวี
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีคนใหม่

โดยขออนุญาตให้จัดสร้างองค์จำลอง

เป็นการใช้เนื้อเงินบริสุทธิ์ทั้งองค์
ว่าไม่อยากให้สร้างองค์เท่ากันนะครับ
เพราะว่าที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ

บอกว่าได้ไหมถ้าสร้างองค์เท่าองค์จริง

ก็ได้รับการตอบรับว่าได้นะครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นะครับ
งานสงกรานต์จังหวัดชลบุรี
ก็จัดให้มีการเทเงิน

องค์จำลองขึ้นมานะครับโดยมีขนาด
เท่ากับองค์จริงที่พระที่นั่งพุทธสวรรค์
ข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี
ต่างร่วมแรงร่วมใจกันออกทุนทรัพย์
ในการจัดสร้างพระพุทธศรีหิง
และยังเห็นควรสร้างที่ประดิษฐานให้เหมาะ

จังหวัดจึงยกพื้นที่ของจวนให้
และสร้างหอพระพุทธศรีหิงขึ้น

จากนั้นได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดหอพระพุทธสิหิงค์
ซึ่งพระองค์ตอบรับและเสด็จไป
และยังทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย
อันเชิญมาจากดินแดนพุทธคยาอีกด้วย
ท่านบอกว่าขอให้หอพระแห่งนี้นะครับหอพระแห่งนี้นะครับ
ที่อยู่ในหนังสือนะครับท่านตรัส
ท่านก็บอกว่าให้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ
ไม่ต้องสร้างหลักเมืองให้ยึดถือว่าหอพระแห่งนี้เป็นหลักเมืองของคนเมืองชน
ท่านก็ตรัสสั่งกับผู้ว่านาคแล้วก็คุณอาทึกสริมคน
ประชาชนในจังหวัดชนบุรีต่างปลาปลื้มใจ
ที่ได้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
และยังตื่นเต้นดีใจที่มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
เมื่อถึงวันประกอบพิธีในหลวงรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พร้อมด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี

ประชาชนจำนวนมากเฝ้ารอรับเสด็จจนแน่นขนาด
แม้หลายคนจะไม่มีโอกาสได้เห็นพระพักตร์อย่างใกล้ชิด
แต่ก็รู้สึกตื้นตันใจที่ได้มีโอกาสไปแสดงออกถึงความจงรักภักดี
เพื่อให้พระองค์ท่านได้เห็นว่าประชาชนรักและเทิดทูลมากเพียงใด
ที่ร้านมันเป็นร้านกาแฟมันก็มันก็จะรู้ข่าวสารเร็ว

แล้วพอได้เห็นแล้วรู้สึกยังไง โอ้โห

ทุกอย่าง อยู่ในหัวหมด

คนมันนอกจากเห็นในช่วงที่ ท่านไปปลูกต้นโพหน่อยอีกหน่อยหนึ่ง
เหมือนเราได้เห็นท่านเต็มๆแล้ว
มันถึงไอ้มันผิวเผินแต่เรารู้สึกว่าโหเราปลื้มใจแล้ว
ที่เรายังได้เห็นบารมีท่านมาโอ้โห
เราก็ปลื้มนะที่อุตส่าห์มา
ชลบุรีในอดีตเป็นเพียงเมืองเกษตรกรรม
และชุมชนประมงเล็กๆหลายเมืองกระจัดกระจายกัน

นับจากวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดหอพระพุทธสิหิงค์
จากวันนั้นพระองค์ยังเสด็จกลับไปถวายนามัศกาลพระพุทธศรีหิงอีก
และไปเยี่ยมราษดร รวมทั้งประกอบพระราชกรณียกิจอีกหลายครั้ง
เมืองชนบุรีจึงได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นตามลำดับ ดังกระแสพระราชดำรัส
ในวันทำพิธีเปิดหอพระพุทธสิหิงค์

ที่ชาวชนบุรีรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างไม่เสื่อมคลาย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รัชกาลที่เก้าได้มาปรับใช้ในการ ทำงาน
โดยเราได้
ส่งเสริมให้บุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
ได้ นำแนวความคิดนะครับไป ส่งเสริมให้กับประชาชน
รวมทั้งเยาวชนและนักเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางเหล่านี้
ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าหากพี่น้องประชาชน
ชาวชลบุรีนะครับรวมทั้งบรรดานักเรียนนักศึกษาทั้งหลายเนี่ย
ได้นำเอาแนวทางสี่พอเพียงของ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไป ปฏิบัติใช้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย